ผู้ที่ไปแก้บนได้เงินได้รางวัลใหญ่
คือเขาบอกว่ารวมแล้วตั้งหกล้าน
ไปขออะไรที่ไหนตามไปดูหน่อยฮะ

สมหวังนะครับ

แต่ที่นี่หลวงพ่อสมหวังไง

จุดทูบยังยาวเลยคุณผู้ชมฮะ

มีผู้ดวงดีที่เขาเป็น

ตะบนบังพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมฮะ
เขาบอกว่านี่รวมแล้วเขาถูกรางวัลมา

เขาบอกรวมมาเขาไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนั้น
เพราะฉะนั้นเราก็ขอถามข้อมูลคร่าว

ชื่อว่าคุณเลิศโรสุนทรอายุห้าสิบสี่ปีมาพร้อมกับภรรเมีย

เขาบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเอาจริงเขาก็เป็นคนในพื้นที่
ที่บริเวณวัดกลางบางพระอยู่แล้ว
อยู่ในพื้นที่ในระแวกอำเภอแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าเขาเริ่มทำธุรกิจบูชากราบไห้องค์หลวงพ่อสมหวังเนี่ยนะ
เขาก็กะว่าให้ธุรกิจของเขาเปรี้ยงปังสมหวังทุกประการ
แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งตอนนั้นเขาอยู่บ้านนะแล้วเขาเนี่ยไปเปิดเก๊ะหรือเปิดอะไรสักอย่าง
แล้วไปเจอกับรูปรูปรูปของเนี่ยเลยพระพุทธรูปเนี่ย
องค์หลวงพ่อสมหวังเนี่ยอยู่ตรงนั้นพอดีอยู่ตรงเก๊ะเปิดมาเจอปั๊บเลยอะ
ก็อธิษฐานเลยไงถือว่าเป็นโชคดีเนาะเปิดมาเจอโดยบังเอิญ
ก็เลยขออธิษฐานว่าให้ได้ถูกโชคใหญ่เท่านั้นเอง
ปรากฏว่าโอ้โหสมหวังได้ได้รางวัลใหญ่จริง
แล้วบางงานนี้จะไม่ใหญ่ได้ไงหัวหมูตั้งร้อยหัวเอามาแก้บน
ประทัดจัดให้อีกตั้งหมื่นนัดแล้วก็มอบกับเงินสดหนึ่งแสนบาท
ให้กับทางวัดเอาไปบูรณะอีกด้วยโอ้โหยินดีด้วยนะพี่นะ
แล้วคราวนี้เมื่อจุดประทัดออกมาเลขหมายปลายประทัดออกมา
ผลงานออกมาเป็นแบบนี้ก็แล้วแต่จะคิดแล้วจะตีความว่ากันไปนะ
ว่างวดนี้มันจะมาอีกไหมเราก็ไม่รู้หรอกครับ
แต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะตามไปดูเนาะ

พวกเราชาวตลอดจะมานครปฐมแน่

สิ้นเดือนกันยาเนี่ยเดี๋ยวไปสัญจรหาแน่นอน

แต่จะเป็นที่ไหนยังไงเมื่อไหร่รอติดตามกับพวกเราให้ดี

มันไม่อยู่ถึงวันนั้นหรอกเราต้องเอาไปถวายเอง